พูดถึงครอบครัวแม่พึ่งนะคะ
มาต่อกันที่ข่าวของพี่โอ่งสลักจิตดวงจันทร์นิดหนึ่งก็แล้วกัน
ช่วงนี้ค่ะเจอเจอพี่แกเนี่ยบ่อยคุณผู้ชมค่ะ
โดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องตัวเลขเนี่ยเราชอบมากเลยขวัญใจเลยพี่สลักจิตเออนะคะ
งานนี้เนี่ยมีเรื่องราวมาเตอร์ไพรส์ให้แฟนเพลงด้วยนะคะ
ขึ้นชื่อว่าเป็นน้องสาวของราชินีลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์

ว่าเออตอนนี้เตรียมจะเอาเพลงฮิตของพี่สาวอย่างแม่พึ่งนั้น
กลับมาโคเวอร์ใหม่แบบฉบับของตัวเอง
ซึ่งตอนนี้ค่ะก็อยู่ในช่วงของการเตรียมงานอยู่นะคะ
แล้วก็บอกเลยว่าจะได้ฟังเร็วนี้อย่างแน่นอนเนาะ
ส่วนกระแสที่หวั่นจะหวั่นใจเหลือเกินจะถูกเปรียบเทียบกันนะคะ
พี่โอ่งเนี่ยขอร้องเลยจ้ะวอนบอกแฟนๆอย่าเปรียบเทียบเลย
ยังไงพี่โอ่งค่ะแค่ตั้งใจอยากจะเอาเพลงของพี่สาวเนี่ย
มาร้องใหม่ก็เท่านั้นรวมถึงแค่อยากอนุรักษ์เพลงลูกทุ่ง
แบบพี่พึ่งเนี่ยเอาไว้ที่สำคัญพี่โอ่งค่ะ
ยังบอกอีกด้วยนะว่าตนเนี่ยยกพี่สาวนะคะ
อย่างแม่พึ่งเนี่ยอยู่บนหิ้งอยู่แล้วค่ะ

กำลังทำอยู่เลยค่ะเพราะว่าล่าสุดนี้ก็

คือเวอร์ชันของพี่พึ่งเนี่ยแฟนเพลงติดอยู่แล้ว

เราอยากจะนำเพลงของพี่สาวเรามาร้อง

แต่ก็อยากจะบอกว่าพี่พึ่งสูงสุดแล้ว
แล้วเราเป็นน้องเนี่ยเราอาจจะได้แค่แบบว่า
อะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็พอแต่ก็อยากจะอนุรักษ์ความเป็นอ่า

เพราะว่าทุกวันนี้ตัวเองเนี่ยต้องบอกว่า

แล้วก็กำลังฝึกสอนให้กับเด็กรุ่นใหม่

เป็นแบบลูกทุ่งออริจินัลลูกทุ่งของแท้นั่นเองนะคะ
สำหรับใครที่คิดถึงผลงานของพี่องค์สลักจิตค่ะ
ในนั้นก็มีผลงานเพลงของพี่แกอยู่นะคะ

ก็เป็นกำลังใจให้นะคะให้กับลูกทุ่งนะที่แบบร้องแบบออริจินัลนะคะ
แล้วก็ใครสนใจที่จะเรียนนะก็สามารถติดต่อไปที่พี่โอ่งสลักจิตได้ด้วยนะคะ ใช่ค่ะ